คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเครป
จอดรถอยู่หน้าร้านค่ะจู่มีกลุ่มวัยรุ่นวกรถกลับมา
มาถามว่ามองหน้าทำไมแล้วรัวหมัดใส่เลยนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายที่โดนต่อยเนี่ยปากแตกค่ะ ต้องไปเย็บสามเข็มนะคุณ ค่ะ
สาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นเขาทำเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยเหตุการณ์ตามคลิปเลยค่ะ
เออเอาแบบนี้ก็ดิเอากับพี่แกดิสาเหตุที่ทำเพราะอะไรรู้ไหม
วัยรุ่นที่ลงมือหูแว่วไปดื่มมาจนเมาเมาหนักมากเมาไม่ได้สติ
แล้วหูแว่วคิดว่าคนหน้าร้านเครปเนี่ยตะโกนด่า หูแว่วควรไปหาหมอ
เออแล้วคนที่ทำชื่อมอสมอสจะแววแบบนี้แล้วไปต่อยคนอื่นไม่ได้นะ
วันหลังมอสเนี่ยดื่มไม่ได้สติหูแว่วแล้วตบปากตัวเองอันนี้ได้นะ
แต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนแล้วจะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
กลางดึกสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทีนี้ตอนที่เกิดเหตุผู้เสียหายเนี่ยแมนมากนะ
ไม่ได้มีการตอบโต้เพราะเขากลัวว่าแฟนสาวแล้วก็คนในร้านเคลปเนี่ย
จะถูกลุกหลงหลังก่อเหตุค่ะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยนะคะ
สุดท้ายผู้เสียหายตัดสินใจเอาคลิปเนี่ยคลิปกล้องวงจรปิดที่เราเห็นพร้อมกันนี่แหละค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักบ้านเป็ดยืนยันว่าไม่รู้จักกับคนก่อเหตุ
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนทีนี้ตำรวจว่าไง
ล่าสุดค่ะตำรวจสภบ้านเป็ดนะคะก็มีการไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ที่สุดแล้วสามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้คนที่ไปสาวหมัดเนี่ย
ลงมือสาวหมัดเนี่ยชื่อว่านายไมตรีโพลังกาชื่อเล่นว่ามอสอายุยี่สิบสามปี
ก่อเหตุค่ะแล้วไปหลบหนีอยู่ที่ชุมชนเทพารักษ์ในเขตเทศบาลขอนแก่น
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้จับกลุ่มมอสพร้อมกับเยาวชน
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก ทีนี้มอสผู้ต้องหาสารภาพบอกว่า
คือตัวเขาเองเนี่ยไปดื่มไปกินกับเพื่อนมาแล้วก็กลับกะว่าจะกลับบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านร้านเครปได้ยินเสียงผู้บาดเจ็บตะโกนด่า
ทีนี้โอ้มันเจ็บใจของมันขึ้นนะขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมา
แล้วลงไปถามคนเจ็บว่ามองหน้าทำไมหลังจากนั้นก็ลงมือเลยค่ะ
สาวหมัดใส่ต่อยตามคลิปนี้เลยนะคะซึ่งมอสเนี่ยยอมรับบอกว่าเมาหนักมาก
เมาหนักจนไม่ได้สติมันขาดสติก็เลยหูแว่วเข้าใจผิด
คิดว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยตะโกนด่าตัวเองฟังเสียงมอสหน่อยค่ะ มึงไปถามมาไหน อ้ายมองหน้าผมมีหยังครับ บางนั้นแบบงงเลยแบบตอบเข้ามาไหนบอกว่าตัวว่าไง พอตอบพอตอบยังไงบ้าง เขาก็อ้ายเขาก็บ่ตอบอะครับ ผมก็ถามว่าเรามองหน้าผมมีหยังครับ
อบตอบ มึงเห็นไหม มึงบ่ย่านเขาว่าเขาตัวใหญ่กว่าดี ผมก็เลยต่อยเขาไปครับ ผมคิดว่านึกว่าแต่พี่เขาด่าครับที่แรกครับผมเลยพุ่งเขาไปถามเขา นั่นละเชื่อคิดว่าเพื่อเพื่อเขาด่าคือไปตีเขาเลย ครับ ถ้าปาก
ขอโทษนะครับผม มอสใจร้อนอะมอสไม่รอเลยอะ มอสไม่รอพี่เขาตอบเลย
มอสบอกเองเลยว่าไอ้เขาก็ไม่ได้ตอบยัง
คือมอสบอกว่ามอสถามไปว่ามองหน้าทำไมมองหน้าของผมเห็นหยัง
พี่เขาบอกผมยังไม่ทันได้ตอบหนังเลยครับ
คู่กรณียังไม่ได้ตอบเลย เออ ยังเลยอะโดนไปสามแล้วอะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์โทรหาผู้กำกับสพบ้านเป็ดนะคะล่าสุด
ภูมิกับบอกว่าได้มีการเรียกผู้ปกครองของฝ่ายมอสแล้วก็เยาวชนทั้งหมดเนี่ย
เข้ามารับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการให้ปรับความเข้าใจกับฝั่งผู้บาดเจ็บแล้วก็แฟน
สาวซึ่งผู้ปกครองของคนก่อเหตุก็กล่าวขอโทษ

หลังจากนั้นผู้กำกับก็ให้กลุ่มญาติโทษนะคะให้กลุ่มผู้ก่อเหตุไปบำเพ็ญประโยชน์
ด้วยการทำความสะอาดแล้วก็เก็บขยะรอบโรงพัก

ไม่ใช่ให้เก็บขยะอย่างเดียวนะแจ้งข้อกล่าวหาก็แจ้ง
มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นกับมอส

ที่บางคนก็ไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อก
เป็นความผิดพรบจราจรทางบกนะคะ
ไม่มีมารยาทขับขี่ก็มีการเปรียบเทียบปรับไป
แล้วก็ยึดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ตรวจสอบ
ทำประวัติไว้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าทำผิดอีกนะ
กลุ่มมอสนะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนค่ะ